ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ทันทีที่ผมทราบจากข่าวนะครับสื่อมวลชน ผมก็ได้มาตรวจสอบ
เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่
ที่มีเหตุคดีรถชนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คดีนั้นสมัยนั้นนะฮะพนักงานสอบสวนสภ.เรณูนคร
ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในเขตพื้นที่สภ.นาโดน
เขาก็สั่งฟ้องไปตามกระบวนการยุติธรรมครับ
ณเวลานั้นเขามีพยานหลักฐานในการส่งฟ้องครับ

วันนี้สิ่งที่หลายคนยังสงสัยอยู่นะคะ
เพราะว่ามีการเปิดตัวมาแล้วตัวละครที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
แต่ว่ายังสงสัยอยู่ว่าทำไมสู้กันถึงสามสารสุดท้าย
ครูซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยยังถูกตัดสินแล้วก็ต้องเข้าไปจำคุกแล้วก็กลายเป็นว่าพอออกมาเนี่ยชีวิตผกผันเลยนะคะ
วันนี้ที่เราเชิญมาเนี่ยมีสองท่านท่านหนึ่งเป็นทนายความแล้วก็ต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วก็เรื่องสิทธิ์ต่างเนี่ยอยู่หลายเรื่องนะคะ
อีกหนึ่งท่านเป็นอัยการจะบอกได้ว่าไปพลาดตรงไหนคะกระบวนการที่ว่าและแน่นอนต้องมีคุณครูด้วยคุณครูเนี่ยอยู่ที่ต่างจังหวัดแต่ว่าจะโฟนอินกับเรานะคะคุณครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรคุณครูสวัสดีค่ะ

ครูขาบอกก่อนเป้าหมายของวันนี้เนี่ยคือช่วยกันคิดนะคะ
ช่วยกันคิดว่าเอ๊ะในคดีของครูเนี่ยไปพลาดหรือไปเข้าใจผิดกัน
หรือว่าไปขาดขาดเกินตรงไหน
ทำไมถึงพลาดได้ขนาดนี้เราช่วยกันคิดแบบนี้
อันนี้คือเวทีวันนี้นะคะครูขา

ทีนี้ดิฉันจะไปที่อาจารย์ปรเมฆก่อนเป็นท่านแรก
เนื่องจากอาจารย์ปรเมฆได้อ่านสำนวนแล้ว
ขอดูขอดู คือถามน้องเขาไปว่ามันเรื่องมันเป็นยังไง อ่า อ่า
อาจารย์มองว่าคืออย่างนี้นะคะที่ฉันเป็นคนนอก
ไม่รู้กฎหมายเลยแต่ว่าฟังจากครูเนี่ยหลายวันที่ผ่านมา
เรียนสงสัยตั้งแต่แรกตกลงเรียนอยากจะทราบว่าไปพลาดตรงไหน
ทำไมเมืองไทยแพ้เยอะ
ยังไม่อยากให้สรุปอย่างนั้นต้องเข้าใจก่อนคดีนี้เนี่ยมันเกิดเหตุตอนกลางคืน นะครับเกิดเหตุตอนกลางคืนตอนสองทุ่มสองทุ่ม

รถกระบะคันหนึ่งชนกับรถจักรยาน แล้วปรากฏว่ามีพยานคนหนึ่งคือคุณทัศนี ท่านสวนมาท่านก็หันไปดูแล้วก็ไฟส่องไปที่รถแต่ท้ายรถเห็นเลขทะเบียน เลขทะเบียนที่ว่า นะครับแล้วก็รีบไปบอกญาติของคนที่ถูกรถชน อืม อืม ค่ะ
นี่คือประเด็นในสำนวนการสอบสวนพูดไว้อย่างนี้ใน คืนนั้นนะครับ ค่ะ
รุ่งเช้าพนักงานสอบสวนมาทำแผนที่เกิดเหตุ
รุ่งเช้านะคืนนั้นไม่ได้ทำ อ่านจากรายงานทำ
ทำเสร็จแล้วก็สอบถามไปแล้วในสำนวนสอบสวนเนี่ยวันที่สิบเอ็ดเกิดใช่ไหมครับ
วันที่สิบหกเนี่ยพนักงานสอบสวน นะได้รับ การจดทะเบียนรถยนต์จากขนส่งจังหวัด
นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบถามก่อนวันที่สิบหกถูกไหม
คุณทัศนีมาให้การวันที่สิบสาม สิบเอ็ดกลางคืนเกิดเหตุสิบสองตรวจแผนที่เกิดตรวจสถานที่เกิดเหตุ
คุณทัศนีมาให้การบอกรถคันนี้ พนักงานสอบสวนก็ถามไปที่ขนส่งสิบหกก็ได้รับคำตอบว่ารถคันนี้
รถคันนี้จดทะเบียนเป็นชื่อของใครคนใหม่เขาก็ไปตามคนจดทะเบียนตามคนจดทะเบียน
คนใหม่คนจดทะเบียนก็บอกรถคันนี้มอบให้คุณครูไปใช้ในวันนั้น นะนี่คือเรื่องทั้งหมด อืม อ่า
มันเป็นอย่างนี้ข้อเท็จจริงมันชี้เป้าไปอย่างนี้ อันนี้อันดับแรกก่อนนะ
คือถ้าฝั่งนี้ไม่มีอะไรผิดปกติอาจารย์ยังตำรวจทำสำนวนเนี่ยปกติ นะปกติก่อนนะ เอาละ อ่า ค่ะ
ทีนี้พอถึงกระบวนการที่สอบสวนพยานเนี่ยก็สอบสวนไป ผมติดใจอย่างเดียวตอนสอบสวนผู้ต้องหาคือคุณครู
คุณครูให้การอย่างเดียว แจ้งได้รับการแจ้งสิทธิ์ครบถ้วน นะครับจะให้ใครเขาฟังไม่มีเรียบร้อย
มีคนร่วมอยู่มีทนายความร่วมอยู่ด้วยค่ะมีสามีร่วมอยู่ด้วย
แต่ก็ขอให้การปฏิเสธรายละเอียดจะให้การชั้นศาล
ใช่ไหมคะทีนี้เรียนก็ต้องไปถามครูครูขาครูจอมทรัพย์
ในส่วนของชั้นพนักงานสอบสวนก็คือตำรวจนะคะค่ะ
คือของคุณครูคุณครูให้การแค่นี้คือสุดแค่นี้รายละเอียดเท่านี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ปฏิเสธคุณครูปฏิเสธมาตลอดค่ะ ไม่ขอให้การชั้นศาล อ่า อืมอ่า
อันนี้ตรงกันนะคุณครูขาทีนี้อะแล้วยังยังต่ออาจารย์นะคะเนื่องจากอาจารย์อ่านมาแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์
อาจารย์คิดว่าดิฉันควรใช้คำว่าไปพลาดหรือว่าไปเหมือนกับทำให้คดีมันบิดตรงไหนอะ
คืออย่างนี้นะ คนไทยเราเนี่ยนะ สั้นเลยนะ อาจารย์เอาแบบสั้นเลยนะ
เพราะมันสามสารไง ชอบดูหนังบ่อยๆหนังฝรั่งจะบอกให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้รายละเอียด
ให้การชั้นศาลนี่เป็นข้อผิดพลาดถ้าเราไม่ได้ทำ มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาวรรคสุดท้าย
พนักงานสอบสวนต้องให้โอกาสแก่ผู้ต้องหาที่แสดงข้อเท็จจริงหรือพยานที่เป็นประโยชน์แก่ตน
ซึ่งสิทธิตรงนี้มันแก้ตามรัฐธรรมนูญปีสี่
แล้วทำไมอาจารย์เกี่ยวอะไรกับคดีนี้อาจารย์จะบอกว่า
ผู้ต้องหาไม่ให้การ

ถ้าจะให้การว่าเหมือนกับที่มาให้การเนี่ยมาให้การว่าวันนั้นอยู่บ้าน
คือข้อเท็จจริงมันรับกันว่าผู้ต้องหาไปยืมรถเข้ามาจริง

แต่ไปให้การชั้นศาลว่าวันนั้นไปแต่งผมก่อน

แล้วรถกลับมาพอกลับมาแม่ของคนซื้อรถเนี่ย

เขาบอกว่าวันนี้เลยเลิกรับรถแล้ว
ให้คืนพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเอา

เดี๋ยวอาจารย์คือประเด็นคือ
การที่คุณครูจอมทรัพย์จะไปให้การในชั้นศาล

ทำไมทำไมเพราะว่ายังไงก็ขึ้นศาลเนี่ยคะ

ถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่เป็นคนขับ
อายการก็คงไม่ฟ้องตำรวจก็คงความ
สั่งไม่ฟ้องแต่มีความรู้สึกว่า

ลูกอยู่บ้านแล้วรถที่มีรอยแผลเฉียวชน

เพราะให้การทันทีทันใดที่ถูกจับย่อมมีน้ำหนัก
น่ารับฟังยิ่งกว่ามาให้การชั้นศาล
เพราะจะมีผลว่าอายการจะสั่งฟ้องหรือไม่
อันนี้คือประเด็นว่าทำไมต้องให้ให้การกับตำรวจอ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมาที่อาจารย์สุรพงศ์นะคะงั้นกลับไปที่อาจารย์คุณ
เผื่อเราเข้าใจไม่ตรงกันเรื่องราว คือมีหมายเรียกมาหาคุณครูคุณครูก็ไปก็ปฏิเสธตลอดพูดกับเขาว่าไม่ได้อยู่ใน
เหตุการณ์ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่ได้รู้เรื่องนอนอยู่ที่บ้านกับสามี
เขาก็บอกว่าเขามีพยานมีพยาน
คือมีหมายเรียกคุณครูไปไปที่สพเรนูได้สามครั้ง ค่ะแต่เขา ค่ะ
บอกว่าเขามีพยานอยากจะขอคุยกับพยาน
เรามาคุยกันที่ไหนพยานไหน

ว่ากันไว้พยานเขาบอกว่าเขาเห็นบคห้าหกสกลนครเห็นได้ยังไงในเมื่อรถจอดอยู่ที่บ้านคุณครูก็อยู่ที่บ้านก็งงงอยู่ เขาก็ไม่เชื่อค่ะเขาไม่เชื่อ เขาที่คุณครู
คือตำรวจใช่ไหมคะคือตำรวจเจ้าของคดีใช่ไหมคะ

ว่าคุณครูรู้สึกว่าพยายามจะสื่อสารกับตำรวจแล้ว

ว่าที่ตำรวจได้ข้อมูลมาจากอีกฝั่งไหนล่ะ
เพราะเราเองเราก็มีข้อพิสูจน์เหมือนกัน
ครูครูรู้สึกว่าไม่อยากจะ

ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงก็เลยอ้าวยังไงขึ้นสารอยู่แล้ว
ไปว่ากันในชั้นศาลดิฉันเข้าใจถูกไหม
คือคือไปหลายครั้งแล้วมันเหนื่อย

ก็เลยมันรู้สึกว่ารำคาญมันไปบ่อย
ก็พูดอยู่คำเดิมเนี่ยคือไม่ใช่เรา

เขาไม่เชื่อก็เลยเอางั้นสู้กันชั้นศาลก็แล้วกัน
เขาไม่ได้เรียกถามจากคุณครูจอมทรัพย์เหรอคะว่า
มีพยานไหมมีใครจะยืนยันได้ไหมว่าครูอยู่บ้าน

คือเขาคุยกับเราแบบนี้ สามีกับลูกสามีทนายก็ไปด้วยค่ะครั้งที่สาม สามีกับลูกแล้วก็หลานสาว ทนายก็บอกว่าอ้าวสามีกับลูกนะเขา มันฟังไม่ขึ้นเพราะว่ามันเหมือนเป็นบุคคลคนเดียวกัน แล้วแล้วตำรวจว่ายังไง ค่ะ อ๋ออันนี้ตำรวจ
เหรอคะหรือทนายเราบอก ทนายเราบอกค่ะ ทนายเราบอกทนายไม่เอาเข้าไป ทีนี้ก็เลยเสร็จสับครูจอม

ค่ะ นะคะครูค่ะคือเดี๋ยวเราช่วยกันสรุปนะคะว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเราต้องลื้อคดีกลับมาเนี่ย
ต้องยังไงต่อบ้างนะคะครูขากลับมาที่อาจารย์สุรพงศ์ค่ะอาจารย์
มองอย่างอาจารย์ปรเมฆไหมว่าน่าจะใช้สิทธิ์ให้เต็มที่ตอนตำรวจเป็นคนสอบ ต้องเข้าใจครับว่าท่าน

ถูกถูกต้อง นะครับกระบวนการถูกต้อง การตัดสินทั้งหมดถูกหมดหมดแล้ว
ดังนั้นครูไม่ใช่แพ้ ครูเป็นคน กระทำผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ พูดจบเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนิด เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเลือกไม่ได้เลือกทั้งหมดนะครับและต้องเรียนครับว่าประชาชนนะครับ ไม่รู้เรื่องกฎหมาย ประชาชนไม่รู้เขาจะต้องพูดอะไรอะไรเป็นประโยชน์กับเขา
แตกต่างกับตำรวจแตกต่างกับท่านอัยการ อัยการ ศาล นะเพราะว่าท่านรู้ว่าอันไหนเอาเอามาใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้ เอาไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ดิฉันลองแย้ง

ฉันลองแย้งได้ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ถ้าเอาจากที่คุณครูจอมทรัพย์บอก
เหมือนกับทนายความเองก็เหมือนกับเหมือนกับรู้สึกว่า
พยานบุคคลก็คือคนในครอบครัวไม่มีน้ำหนัก

ก็เป็นข้อได้จริงข้างในศาลถ้าเกิดเอาสามีมาให้ให้การ

คือมันมีกระบวนการเหล่านี้ซึ่งทำให้

ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ช่วยกัน แก้คนนิดคนละหน่อยอะถูกอันนี้ถูก

ทีนี้ครูจอมทรัพย์ค่ะเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะคะ
ขออีกรอบนะคะคือในชั้นพนักงานสอบสวนคือตำรวจเนี่ย
คุณครูพยายามจะหาพยานแล้วก็ให้หลักฐานตำรวจแล้วใช่ไหมคะ
คือในยามวิการคุณครูในยามวิการคุณครูไม่ได้ออกจากบ้าน
มันมีก็เฉพาะสามีกับลูกแล้วก็หลานสาวอยู่ที่บ้านด้วยกันห้าชีวิต
อาจจะให้คุณครูไปหาคนนอกบ้านหาจากไหนในเมื่อคุณครูปฏิเสธมาตลอด
แล้วทำไมทำไมคุณตำรวจไม่ไม่สืบจังหวัดอื่นดูบ้างล่ะคะ

เรื่องรถทำไมไม่สืบจังหวัดอื่นดูบ้างนะเมื่อสีเขียวติดที่จักรยานคนตาย
ในเมื่อรถก็ไม่ได้จับอยู่ในที่เกิดเหตุทำไมไม่ลองสืบทำไมไม่คิดกว้างๆว่าเออมันจะมีอีกหลายคัน
ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะคุณครูค่ะเดี๋ยวปิดท้ายช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันต่อ
ถ้าให้คุณครูในฐานะคนที่ร่วมตั้งแต่ต้นแล้วก็เป็นคนที่ต้องรับโทษไปเนี่ยนะคะ
คือคุณครูคิดว่า จุดไหนของกระบวนการที่ครูผ่านมาจนจบเนี่ยที่ครูคาใจที่สุด
ตำรวจ ศาลชั้นต้น ชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ สอบสวนแล้วก็ทนายค่ะ ชั้นพนักงานสอบสวน
ค่ะที่ว่าคาใจที่เรายังไม่ได้หมินใครนะคะเดี๋ยวเรากลับมาครูขาเดี๋ยวอยู่ในสายเดี๋ยวกลับมา
ฉันต้องพุ่งไปที่อาจารย์ปรเมฆอาจารย์พูดแบบนี้อาจารย์เดี๋ยวรับเต็ม
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา สักครู่ค่ะ
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะมาหากันว่ามันรั่วไปตรงไหนทำไมกระบวนการมันรั่วได้นะคะ
อาจารย์ปรเมฆฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะคือคนที่เห็นใจครูซึ่งต้องเห็นใจเขานะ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

ที่ พยายามจะ ท้วงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่อยากจะบอกว่าใช้คำว่าแพะ ชั้นพนักงานสอบสวนเหรอ
คือแพ้เนี่ยคดีแพ้คดียัดเยียดนะต้องเข้าใจนะ
คดีที่จะยัดเยียดเป็นแพ้มันจะเกิดเฉพาะคดีที่พยานบุคคลเป็นหลัก
แต่คดีนี้มีพยานวัตถุ นี่คือสำคัญตรงนี้

รถรถจักรยานทีนี้ถ้าถ้าเราพิสูจน์ได้ว่ารถเราไม่ได้ขับรถเราไม่ได้ชน
โอเค ชนะแน่ เอาละ ประการแรกก่อนคุยก่อน อ่า
ไปถึงศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นก็ฟังตามตามที่พยาน
พยานทุกปากเบิกความอย่างนี้มีคนเดียวคุณทัศนีเนี่ย
เบิกความเพิ่มอยู่นิดนึงว่าพอชนแล้วลงมาดู
ลงมาดูแล้วเห็นคนที่ลงมาเป็นผู้ชายทิ้งไว้แค่นี้
แต่สารชั้นต้นยังเห็นด้วยกับพยานอื่นว่ารถยังอยู่ในความครอบครองของ
คุณครู นะแล้วพิสูจน์ไม่ได้ว่าไม่ได้ขับ นะครับ
มันก็ใช้พยานแวดล้อมว่าเออเชื่อว่าเพราะคนซื้อรถก็บอกคุณครูยืมไป
อ่าแล้วคุณครูก็รับในชั้นศาลว่าโอเคอยู่ในความครอบครองแต่ไม่ได้ขับ
อยู่กับสามีอยู่กับลูกนะครับแล้ววันนั้นไปทำร้านเสริมสวยก่อน
ไปซื้อรถฮอนด้าแล้วอาจารย์แล้วแต่ว่ามันไปเปลี่ยนที่ชั้นอุทธรณ์เนี่ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวสารชั้นต้นก็เชื่อตามสำนวนการสอบสวนนะครับสารชั้นต้นก็ลง
นี่สารอุทธรณ์ก็หยิบประเด็นขึ้นตรงที่มาว่าเมื่อมีพยานบอกว่าคนที่ลงเป็นผู้ชาย
ก็ไม่น่าจะใช่ตัวจำเลย ศาลอุทธรณ์ก็ยกฟ้อง ถูกไหม ค่ะ อ่า
ถามว่าสารอุทธรณ์ผิดไหมสารต้นผิดไหมไม่ผิดครับดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐาน
เราต้องฟัง ตามที่มี ศาลฎีกาก็ยังฟังเหมือนศาลชั้นต้น ก็ตามที่มี สุดท้ายศาลฎีกา
อ้าวแล้วที่ศาล แล้วสิ่งที่ศาลอุทธรณ์บอกว่ามีน้ำหนักแล้วก็ นะ ศาลอุทธรณ์บอกศาลฎีกาเขาเขาบอกเขาไม่เชื่อตรงนั้นไง
เขายังเชื่อตามสารชั้นต้นสารดีกายังมองว่าเมื่อรถอยู่ในความครอบครองของเขา
แล้วพิสูจน์ไม่ได้ว่าคนขับนั้นเป็นผู้ชายมีพยานแค่ปากเดียว
แล้วชั้นสอบสวน คุณทัศนีก็ไม่ได้บอกว่าคนที่ลงมาเป็นผู้ชาย
ทีนี้เดี๋ยวท่านจะท้วงผมอีก พนักงานสอบสวนสอบครบหรือเปล่านี่อีกประเด็นนึงนะ
อ่าค่ะ เอาละนี่คือศาลผมบอกเลยไม่ผิดศาลก็ไม่ผิด
สามสารเห็นต่างกันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
คือตามที่มีใช่ไหมตามที่มีในมือใช่ไหม

เดี๋ยวก่อนที่ไปที่ครูจอมทรัพย์ขอมาที่อาจารย์สุรพงศ์ค่ะ
อาจารย์สุรพงศ์คือดิฉันไม่เข้าใจกระบวนการนะคะ
อนุญาตถามถึงผู้พิพากษาในศาลแต่ละศาล
คือสารเอ๊ะได้มากกว่านี้ไหมคะหรือ
คืออย่างเราฟังเราทำตามข่าวเนี่ยนะคะเราตามข่าวเราเรายังเอ๊ะเลยนะ
แต่ดิฉันไม่ทราบเพราะตอนนั้นมันอาจจะเอ๊ะทีหลังก็ได้
คืออาจารย์คิดว่าในระหว่างสามศาลเนี่ย
คือสิ่งที่ฝ่ายจำเลยคือฝ่ายคุณครูที่ถูกกล่าวหาต้องทำคืออะไรคะทำไมมันไปพลาดตรงไหน
ผมมองไม่ไม่ไม่น่าจะมองว่าเรื่องของการพลาดนะครับถ้ามันพลาดมันก็ไปไปไปไปโทษว่าฝ่ายฝ่ายครูเนี่ยเป็นฝ่ายที่บกพร่องเอง นะครับพอการบกพร่องเองครูก็เลยต้องติดคุกเป็นความผิดของครูเอง อ่า
ที่จริงไม่ใช่ความผิดของของครู ครูเป็นคนบริสุทธิ์อยู่แล้ว
กระบวนการยุติธรรมเราต้องถือว่า ครูเป็นคนบริสุทธิ์ตลอดเวลา
ฝ่ายรัฐต่างหากล่ะที่มีหน้าที่หาหลักหลักฐานมา

ถ้าเกิดคุณผู้บริสุทธิ์เนี่ยคือหลักฐานปรักปรำ

ถ้าเกิดไม่มีความจริงครูครูครูไม่ได้ทำจริง
ท็จมา และการตัดสินของแต่ละขั้นตอน
อัยการแทนที่จะ ตรวจสอบพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ
ส่งข้อมูลมาเนี่ยไม่ครบถ้วนไม่ไม่จริงไม่นำไปสู่ความยุติธรรม
กลับเชื่อ ขึ้นสู่ศาลศาลก็เชื่อตามนั้น
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะคือคนที่ต้องทำงานหนักสุดคือตำรวจถูกไหมคะ
เพราะว่าเริ่มต้นเลยเรียนเข้าใจถูกไหม?
ตำรวจใช่ครับตำรวจมีอำนาจมากเกินไปบ้านเรา
ไม่มีการตรวจสอบอำนาจตำรวจทำให้เกิดเกิดเกิดปัญหานี้เป็นเรื่องหนึ่ง

อาการที่หาข้อเท็จจริงด้วยก็เชื่อตามตำรวจทั้งหมด
ซึ่งเดี๋ยวพาดพิงอายการเลยขออนุญาตอย่างนี้นะคะ
คือหลังจากต่อหลังจากรับมาจากตำรวจแล้วเนี่ยนะคะ
คืออายการไม่เอ๊ะเหรอคะว่าเฮ้ยทำไมอีกฝั่งนึงน้อยนะคะ

ก็ตำรวจก็ชงมาค่อนข้างจะมีหลักเหตุผลตามแบบเขา
แต่เหตุผลตามแบบเขามันมีเหตุผลอื่นอีกจำนวนมาก
ไม่เลือกหยิบมานะครับ
การฟังการที่ไม่ลงไปลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริง

มันเกิดกระบวนการที่บกพร่องตลอดมา

อาจารย์ประเมฆเดี๋ยวมาเพราะเดี๋ยวฉันพาดพิงเดี๋ยวฉันมา
ค่ะอาจารย์ครูจอมทรัพย์ค่ะ
คิดว่าครูใช้ทั้งพยานและหลักฐาน
ทางฝั่งของครูเนี่ยมากที่สุดในศาลชั้นไหนคะ
อ่าคือการให้พยานหลักฐาน

แม้จะมีหลักฐานแล้วมันก็เอาเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันลื้อฟื้นคดีไม่ได้
เพราะนักกฎหมายก็บอกว่ามันลื้อฟื้นคดีไม่ได้เอกสารหลักฐานที่คุณครูหามา
ในช่วงสารชั้นต้นตัดสินได้ไปปรึกษาทนายวัญชัย
นายวัญชัยก็บอกว่ามันลื้อฟื้นคดีไม่ได้ให้เราต่อสู้ในชั้นสารอุทธรณ์
แล้วก็ดีการเพราะว่าการต่อสู้มันมีอยู่สามยกสู้ถ้าเราบริสุทธิ์เราก็ต้องหลุด
แต่ว่าเอกสารหลักฐานที่หอบไปให้ทนายวัญชัยไม่ได้เอาเข้าไป
เพราะว่ามันต้องเอาจากของสารชั้นต้นมาขยายท่านพูดแบบนี้
มันไม่สามารถที่จะเอาเข้าไปในชั้นอุทธรณ์ได้
มันก็เลยไม่ได้ใช้เอกสารหลักฐานที่คุณครูหาบ่อแสมานะคะ
เดี๋ยวฉันมาถามค่ะฉันไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะ
ครูขาถามเพิ่มค่ะครูคิดว่า ชัดไหมพยานที่บอกต่อสาร
คือชัดทุกอย่างแล้วไหมที่จะคลี่คลายได้ว่า
ครูไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นครูอยู่บ้านครูไม่ได้เป็นคนทำ
สีไม่ใช่ของรถครูครูคิดว่าที่ครูให้ไปตั้งแต่สารชั้นต้นเนี่ย
ชัดทั้งหมดและพอหมดแล้วหรือยังคะ
ก็ตอนนี้ที่หามานี่คือหามาในขั้นตอนลื้อฟื้นนี่นะคะ
หามาใหม่นี่พยานหลักฐานใหม่นี่
แล้วตอนที่ตั้งแต่ชั้นต้นตั้งแต่หลายปีก่อนล่ะคะครูขา
มีแต่หลานสาวคนเดียวค่ะมีหลานสาวคนเดียว
เพราะว่าเขาให้หาพยานมายืนยัน
วันเวลาเกิดเหตุณวันณเวลาเกิดเหตุ
คุณครูอยู่ที่บ้านจะเอาใครล่ะคะ

ไม่มีใครจะไปเอาใครก็เหลือหลานสาว
สามีกับลูกเขาก็ไม่เอาแสดงว่าทนายก็ไม่เอา
คือจนจะทะเลาะกับทนายนะคะ
เข้าใจค่ะครูค่ะเพราะฉะนั้นการที่พยาน
พยานบอกว่าเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงเนี่ย
คือเกิดขึ้นในศาลชั้นต้น
ถูกไหมคะเกิดขึ้นในเกิดในชั้นตำรวจนะคะ
เพราะว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาได้แจ้งความ
มันมีอยู่ในบันทึกของศาลอยู่ค่ะ
เขาไปให้การในศาลว่าเขาได้แจ้งความว่าเป็นผู้ชาย
แต่ไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนจะบันทึกหรือเปล่า
อันนี้มันมีอยู่ในคำให้การของศาลอยู่

ค่ะเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นผู้ชายแล้วเขาก็แจ้งว่าเห็นบคห้า
แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรยี่ห้ออะไรจังหวัดอะไร
อันนี้เขาให้การในชั้นศาลชั้นต้น
มันมีในข้อความสำนวนให้การต่อสารอยู่
แต่ว่าคือคนที่เป็นพยานที่บอกเนี่ยก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าตำรวจบันทึกหรือเปล่าด้วยนะ

ครูค่ะเดี๋ยวเราอีกสักนาทีสองนาทีจบรายการ

อาจารย์แต่ละท่านค่ะเหลือแค่ประมาณสักนาทีเสร็จ
อาจารย์ปรเมฆไม่ใช่เขาไม่พยายามนะ
เพราะมันมีข้อสงสัยเรื่องของพนักงานสอบสวนด้วยนะ
ว่าบันทึกไม่บันทึกบันทึกแบบไหน อ่า
คือผมกำลังพูดเดี๋ยวจะคนละประเด็นกันอยู่
เมื่อกี้คุณครูพูดถึงการหาพยานหลักฐานใหม่
แต่ผมกำลังพูดถึงสำนวนการสอบสวนเดิม
นะ จะว่าชงหรือไม่ชงเนี่ยผมไม่มองในแง่ร้าย
อันนี้ฉันพูดถึงตั้งแต่ของเก่านะไม่ใช่ที่กำลังจะเริ่มใหม่นะ
คือผมไม่ได้บอกว่าตำรวจมันมีเหตุผลอะไร

ประการที่สองเนี่ยเมื่อข้อเท็จจริงสอบได้แค่นี้

อายการอย่างพวกผมจะไปสอบอะไรในเมื่อผู้ต้องหาไม่ให้การ

เมื่อวันที่สิบเอ็ดรถชนสิบสองไปทำแผนที่เกิดเหตุ

เหมือนกับเอ๊ะทำไมทำไมฝั่งผู้ถูกกล่าวหาน้อยจังเลย
คือกระบวนการผู้ต้องพยานมีเยอะในเรื่องนี้พยานมีเยอะนะ
แต่ผมหยิบเฉพาะที่สำคัญมาให้ดู

ช่างที่ตรวจสภาพรถก็ยืนยันว่า
เข้ารอยชนเนี่ยมันเข้ากันได้

กับรถที่ถูกชนมันเข้ากันได้

เอาจากที่เห็นในสำนวนการสอบสวนมันเป็นอย่างนี้

พนักงานสอบสวนสอบไม่ครบเนี่ยเป็นอีกประเด็นนึง

กระบวนการยุติธรรมต้องร่วมมือกันทุกฝ่าย

ตำรวจจะกลับชงไปอีกอีกแบบหนึ่ง
ไปสอบแม้กระทั่งคนผู้กระทำผิดเนี่ย

เขามารับสารภาพแล้วทุกคนเนี่ยมันชัดเจน
จนมีการร้องเรื่องนี้ขึ้นต่อศาล

แสดงว่าข้อเท็จจริงตอนนี้

ดังนั้นครับเราต้องแก้ไขกระบวนการนี้ครับ

เพราะว่าสารนัดสืบพยานหลังจากที่ให้รื้อคดี อ่า ไต่สวนวันจันทร์บ่าย

เดี๋ยวยังไงเราดูความคืบหน้าของคดีอีกครั้งในสัปดาห์หน้า

ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆขอบคุณอาจารย์สุรพงศ์ค่ะ

ที่ยังต้องสรุปบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดแพ้อีกต่อไป
หรือจะเรียกแพ้ไม่แพ้ก็แล้วแต่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการ
ถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชร อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ subscribe.